ล่าสุดเนี่ยหมิวเขาจะเล่าเหตุการณ์ไว้ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไงน้อง

ก็คือวันนั้นน่ะวันที่หกใช่ไหมคะ

ทีเนี้ยหมิวก็โอเคอยากจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนก็เลยแวะเข้าห้องน้

แต่ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดึกแล้วอะค่ะ
แล้วก็ตอนวันนั้นมันก็คือมีสถานการณ์ผู้ชุมนุมอยู่ด้วยอะไรอย่าง เงี้ย อืมอืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็ต้อง save ตัวเองด้วย
นะคะ เพราะว่า ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดึกแล้ว แล้วก็หมิวว่าเดินทางคนเดียว

เสร็จปุ๊บทีเนี้ยหมิวก็มาจอดรถที่ปั๊มนี้ แล้วก็มีรถมาจอดข
ข้าง โดยที่ยังไม่มีใครลงจากรถอ่าฮะ

มิวก็เลยรู้สึกว่าก็เริ่มเอะแบบอุ้ย เอ้ยทำไมไม่ลงจากรถสักทีอะไรอย่างเงี้ย

อ่าฮะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยด้วยสัญชาตญาณเราคือมันไม่ไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยตัดสินใจหยิบมีดไปแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ไม่
ปกติแล้วหมิวเข้าห้องน้ำเนี่ยปกติเข้าห้องน้ำเราก็ทำธุระของเราโดยที่อาจจะไม่ต้องสนใจรถคันอื่น
แต่ทำไมวันนั้นหมิวสนใจรถคันที่มาจอด

เพราะว่าจริงๆที่รถที่จอดข้างๆเนี่ยค่ะหมิวไม่แน่ใจว่าเป็นรถตำรวจหรือเปล่าด้วยนะคะ แต่ว่าคือเราก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เราก็เลยเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ดึกแล้วด้วยมั้งคะ
เราก็เลย รู้สึกว่าต้องต้องป้องกันตัวเองไว้ ก่อนอืมอ๋อ

วันนี้น้องหมิวได้มีโอกาสเจอกับตำรวจแล้วถูกต้องไหมคะ

ตำรวจเขาบอกว่าโอเคหนึ่งแหละเขาเข้าห้องน้ำผิดถูกต้องไหมคะ

เขามายังไงเขาบอกว่า เขาบอกว่าเออเขานอนน้อยเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าเวรเอ่อออกเวรมาตอนสี่ทุ่มมันก็ต้องเข้าเวรมาต่อต่อตอนตีห้าของเช้าวันนั้นเช้าวันที่หก
แล้วก็ทำงานยาวมาจนถึงห้าทุ่มวันนั้นนะคะแล้วด้วยความที่เหมือนเขาเบลอเขาก็เข้าห้องน้ำไป
ก็เลยต้องรีบขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไร
อ๋อ โอเค ใช่มีเพื่อนถาม
ก่อนแล้วถึงค่อยบอกผู้บังคับบัญชาเหรอ

เขาก็บอกเจตนาแสดงเจตนาชัดเจนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆซึ่ง หมิวก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ได้ตั้งใจแบบนี้เนี่ยก็คือให้ออกมาแสดงเจตนาของตัวเอง ให้กับสื่อมวลชนได้ทราบว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจจริง อืม อ่า
ก็คิดว่าสังคมควรจะต้องได้รับรู้ ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาตั้งใจทุกคนก็จะต้องได้รับรู้เหมือนกันว่าเขากำลังโกหก
อยู่ นะคะซึ่งตอนนี้คือหลักฐานทุกอย่างอะ อืม อืม
มันก็อาจจะไม่สามารถชี้นำไปได้ว่าเขากระทำอนาจารย์เพราะว่าเขาไม่ได้ยกมือถือขึ้นมาถ่าย
แล้วก็เขาไม่ได้ชะโงกหน้าเข้ามาดู เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันที่หมิวเห็นคือเขา ครับ
หมิวเห็นครึ่งหน้าเขาที่ที่มันพ้นขอบ กำแพงออกมาค่ะ แล้วหมิวก็รีบหมิวก็เลยรีบโวยวายแล้วก็วิ่งตามออกไปเลย อืม โอเคอืม อืม
อ่า ซึ่งด้วยอะไรที่เขาตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยอะค่ะ เขา ก็เลยรีบออกไปโดยที่ไม่ได้ ครับ อืม อืม
ไม่ได้อธิบายไม่ได้บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆก่อนผมขอโทษผมเข้าห้องน้ำผิดอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็รีบออกไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไร แต่วันนี้ เขาก็มาอธิบายให้ฟังว่า อ๋อโอ เค
ผมผมนอนน้อยครับผม ทำงานหนักครับ ผมขอโทษจริงๆครับ อืม
ผมไม่ ได้ตั้งใจครับ โอเคอ่า อื ม อืมแล้วก็จะมีการเคลียร์กันแล้ว
หลังจากนี้น้องอยากจะให้เป็นยังไงต่อไปฮะ จริงจริงหมิวอยากจะให้เป็น
ให้เป็นเตือนภัยของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายที่เดินทางคนเดียวด้วยค่ะ
หมิวว่าตอนนี้ รู้สึกว่ารู้สึกว่ากรุงเทพมหานครมันไม่ได้ปลอดภัยสำหรับพวกเราทุกคนอีกต่อไปแล้ว

หมิวก็หมิวก็ฝากคำถามไปถึงตำรวจนะคะว่าจริงๆแล้ว
งานหน้าที่หลักของตำรวจคืออะไรอะ
คือความการดูแลความปลอดภัยให้เราไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าที่ที่เราอยู่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
แล้วกับการที่เราโดนคุกคามจากคนที่ประกอบอาชีพนี้
เราจะให้เราไว้วางใจ
เราจะให้ความเชื่อมั่นกับกับอาชีพนี้ได้อีกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิวก็เลย อยากให้เคสของหมิวอย่างเงี้ยเป็นอืม

เป็นเป็นกรณีตัวอย่างในการที่จะแบบ

ตำรวจจะสามารถเรียกความมั่นใจจากประชาชนกลับมาได้เท่าไหร่อะ
คือหมิวต้องมีแฟนไงแล้วเขาจะได้ดูแลหมิวได้ไง
แฟนหมิวอยู่ต่างประเทศ
นี่ไงเดี๋ยวให้กลับมาดูแลเนาะ

จะมาทานข้าว โอเค เอา ขอบ